ช่วงนี้ค่ะพาคุณผู้ชมนะคะมาอัปเดตความคืบหน้าของหนังตลกฟอร์มยักษ์กันหน่อย
บัวผันฟันยับ
หนังเรื่องนี้เนี่ยนำแสดงโดยพี่แอนทองประสมนะคะ
เขาเปิดตัวไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ล่าสุดมีข่าวดีมาฝากกันแล้วนะคะ
เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยเขาปิดกล้องแล้วค่ะ

พระเอกน้องใหม่อย่างกั๊บคณาวุฒินั่นเอง
ที่ออกอีเวนต์งานรักโลกเมื่อวันก่อน
พร้อมกับเล่าให้พี่นักข่าวอย่างเราฟังนี่แหละ

โอ้โหคึกคักคื้นเครงสุด

แถมพักหลังยังชอบลงไอจีสตอรี่ขอบคุณฟู้ดทรัค
ที่แฟนคลับขนไปเสิร์ฟให้ถึงกอง

หนุ่มกั๊บบอกว่าฮากันยกกองเลยค่ะพี่แจ๊ค
ทั้งแม่ฮายอภพรทั้งจ๊ะนงพนี
แต่ละคนนี่โอ้โหปล่อยมุกกันพลึบพลับ
โดยคนที่หนุ่มกั๊บรับมุกไม่ทันจริง

ถึงจะเป็นน้องใหม่ในวงการหนังคอคอมเมอดี้
แต่กั๊บบอกว่าพี่แอนเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ

ที่ได้เห็นการแสดงด้านนี้ของนางเอกแถวหน้าเมืองไทย
ที่ชื่อแอนทองประสมด้วย

คืออย่างกองบัวผันฟันยับเนี่ย

ถือว่าผมโชคดีมากเลยนะที่แบบได้ร่วมงานกับพี่แอน
ได้เห็นพี่แอนในมุมใหม่แบบนี้เลย
ซึ่งแบบมันเป็นอะไรที่แบบแปลกตาผมมากครับ
อันนี้ก็จะมาเป็นแนว comedy ก็อยากให้ติดตามกัน
ผมรับรองว่าสนุกแน่นอนพี่แอนเก่งมากครับ

เพราะว่าฟอร์มยักษ์มากแล้วเป็นการมาปะกันครั้งแรก

นะคะรับรองแฟนก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ
ความมันความม่วนเนี่ยมีให้กันแน่นอนค่ะ